เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องของสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ชนบุรีนะคะ
เขาอยู่กินกันมาสามสิบกว่าปีแล้วนะครับ
อยู่ดีดีตอนกลางคืนนะภรรยาคือหลับ อืม
สามีกลับมาถึงจะมาขอกอดขอมีอะไรด้วย อ่า
ภรรยาแบบอย่ามายุ่งถีบตกเตียงไปเลย งั้นเลยเหรอ
ใช่แต่สามียังไม่ยอมหยุดยังตื้อคราวนี้ถอดเสื้อเลยจ้า
ถอดเสื้อแล้วเดินมาหาบนเตียงภรรยาความมีดแทงใส่เลยอะ
จนบาดเจ็บเลยอะแล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึง
ตอนที่นักข่าวไปถึงภรรยายังยืนด่าสามีถือมีดอยู่เลยนะ
ยังโมโหอยู่เดี๋ยวไปดูค่ะ

แล้วถามว่าค่ำคืนมาเนี่ยจะมานอนกับเมียมันใช่ไหม
ป้านอนอย่างนี้จะข่มขืนป้าถอดผ้าตรงเต็งเข้าในบ้าน
ไปกัดจับนมป้าเลยเฟี้ยงแบบนี้มันก็โดนนิ้วมัน
จบไหม คือเอามีดเฟี้ยงอย่างนี้ไม่
ไม่ได้เฟี้ยงลูกไม่ได้เฟี้ยงนี่คือป้านอนใช่ไหมป้านอนในบ้าน
รอบแรกจะนอนกับป้าป้าถีบตกเตียงมาแล้ว
อะนี่ป้าอยู่อย่างนี้ มีดป้าอยู่อย่างนี้ เขาจะ
มาจับนมป้าใช่ไหมป้าบอกมึงออกไป
มึงออกไปไกลกูมันก็เลยโดนนิ้วมันไง
นี่ไงยังโมโหอยู่เลยยังอารมณ์ค้างอยู่เลยบอก
จับหน้าอกป้าแต่เป็นสามีภรรยากันจริงนะคะอยู่กันมาสามสิบกว่าปีนะคะ
ป้าก็ใช้คำว่าจะมาข่มขืนคือต้องเรียนท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ว่าตามข้อกฎหมายแล้วเนี่ยต่อให้เป็นสามีภรรยากัน
ถ้าเขาไม่ยินยอมพร้อมใจก็ไปทำอะไรเขาไม่ได้นะครับ
ใช่ค่ะแก้กฎหมายนานแล้วค่ะ ถือว่าข่มขืนเหมือนกันนะฮะ
เขาต้องยินยอมพร้อมใจนะฮะ ใช่ค่ะจะไปบอกว่าเป็นสามีภรรยากัน
ก็ต้องยอมสิไม่ใช่นะภรรยามีสิทธิ์ปฏิเสธ
ก็มีสิทธิปฏิเสธถูกต้องครับใช่ค่ะอืมเนี่ย
แต่ภรรยาเขาบอกก็เขาเหนื่อยอะเนี่ยมายุ่งกับเขาอยู่ได้เนี่ยเออ
นางสาวแก้วประโสติยังอายุห้าสิบหกค่ะคือเอามีดฟันนิ้วสามีอะนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนค่ะบ้านอยู่ในพื้นที่หมู่แปด
ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบนะคะคนเจ็บก็คือสามีของนางเสาแก้วนี่แหละ
คือนายโสพลวิเศษวงศาอายุห้าสิบสอง
ถูกฟันเข้าที่นิ้วนางกับนิ้วก้อยด้านซ้ายเลือดไหลนองเลยค่ะครับ
กู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานพาส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
กรมแพทย์ทหารเรือนะคะนี่คือสามีนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราทำเป็นภาพ
ราฟิกให้ดูด้วยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นลักษณะไหนยังไงตามการให้ข้อมูลของตัว
ภรรยานะคะคือตัวนางสาวแก้วเนี่ยหลับอยู่บนที่นอนอืม
นายโสพลสามีเดินเข้ามา จะขอนอนด้วย ครับ อืม
ภรรยาไม่ให้ถีบตกเตียงเลยค่ะแต่สามียังตื้อ
กลับมาอีกรอบหนึ่งครับทีนี้ถอดเสื้อมาเลยอืม
แล้วก็ไปจับที่หน้าอกของภรรยาครับภรรยาก็เลยด่านะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าอย่ามายุ่งแล้วก็ปัดแขนออกไป
แต่ในมือเธอถือมีดอยู่ไงอืม
ก็เลยเอามีดฟันไปที่นิ้วของสามี โอ้โห
ภรรยาบอกว่าปกติเก็บมีดเอาไว้บนหัวนอนอยู่แล้ว
ไว้ป้องกันตัวใช่ทีนี้พอมาสะกิด ก็เลยโมโหไง
สะกิดก็โดนนิ้วที่สะกิดเลยฟึ๊บเลย ก็บอกแล้วว่าอย่ามายุ่ง
มายุ่งนี่ไงคะครับวันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับสามีนะคะ
นายโสพลนะคะมือซ้ายยังพันผ้าก๊อสอยู่เลยนี่ครับ
บอกว่ายังเจ็บแผลอยู่เลย ก็เนี่ยมีสองจุดนะที่โดนอะ
คือที่นิ้วนางกับที่นิ้วก้อยแผลลึกเหมือนกันแหละครับ
แต่ไม่ถึงนิ้วแหว่งนะ นายโสพลบอกว่าผมไม่โกรธภรรยา
อืมนี่อยู่กินกันมาสามสิบกว่าปีมีลูกด้วยกัน
ภรรยามีอาชีพขายถั่ว ตัวเองรับเหมาก่อสร้าง ครับ
ก็ช่วยกันทำมาหากินก็มีบ้างที่เมาแล้วก็ทะเลาะกัน
นายโสพลบอกว่าไม่ติดใจอะไรกับภรรยาก็ภรรยาผมอะ

ตบเขา ทำเหมือนเมียไม่เต็มใจอะ แต่เราไม่ได้ข่มขืนเขา เข้าใจไหม ทีนี้เราอยากมาหาเมีย ถึงเมีย เงินทำค่าแรงสองวันสามวันลุงก็ให้หมด ครับ ครับ
ลุงกินเหล้าก็จริง เรื่องของจริง เรื่องจริง
อืม ลุงไม่เคยนั่นเลย เขาจะง้อเมียไหมครับ
ก็ต้องอยู่ด้วยกันมีลูกชายด้วย
ต้องอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม อืมทีนี้ค่ะ
ก็ไม่ได้มีใครแจ้งความเอาผิดอะไรใคร ครับ
สุดท้ายก็ปรับความเข้าใจกันแล้วก็รักกันเหมือนเดิมค่ะ
อยู่กันมานานอืมค่อยค่อยคุยกันใช่ค่ะ
อย่างนี้ต้องค่อยค่อยคุยกัน ครับ จริง ต้องต้องหาจังหวะดีดี
เดี๋ยวมาสอนอย่าเพิ่งรู้มากเลยเรื่องนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังวันหลัง อยากรู้บ้าง